ตราปรายศนียกรทุกดวงล้วนบันทึกพระราชประวัติ
และเหตุการณ์สำคัญในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
แต่สิ่งที่เหมือนกันคือคุณค่าและความภาคภูมิใจของผู้ที่ได้ครอบครอง
ติดตามได้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัย
ค่ะ คลื่นมหาชนต่อแถวยาวเพื่อเข้าคิวรอซื้อตราไปรษณียากรหรือสแตมป์
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ล้วนมีคุณค่าความพิเศษและความประทับใจในสายตาของแต่ละคน
แม้ว่าจะเลือกรูปแบบที่ต่างกันแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือ
ความภาคภูมิใจที่ได้สะสมสแตมพระองค์ท่าน
จะเป็นชุดแปดสิบพรรษานะครับเป็นชุดที่ประทับใจเพราะว่าชุดนี้มี รูปพระบรมฉายาลักษณ์ของทั้งสองพระองค์นะครับ แล้วก็ อีกสองชุดก็จะเป็นชุดเงินและชุดทองนะครับก็จะมีของ ในหลวงแล้วก็พระราชินีของทั้งสองชุดเลยภูมิใจที่มีโอกาสได้เข้ามาเพราะว่าทราบว่าจะไม่มีที่ สำนักงานทั่วไปนะครับ
อันนี้ก็จะมาจากสำนักงานของปรายศนีย์กลางโดยตรงนะครับ

แล้วบางชุดเนี่ยก็หมดไปแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ก็รู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้สะสมไว้
เห็นสแตมในหลวงกับพระราชินีที่ก็ต้องเก็บไว้ครับ
พอดีแต่ไม่ใช่เป็นคนนักสะสมนะฮะ
แต่ว่าเราต้องการเก็บไว้เพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระองค์ท่าน
อยากจะสะสมไว้เป็นที่ละลึก

ก็เลยเห็นแล้วก็โอเคเลย

ครีมทองคำด้วยซึ่งจะหายาก
เราเห็นบอกว่าเป็นที่ที่หนึ่งที่หนึ่งของโลกในที่ประเทศไทยพิมพ์ได้
ขอให้พระองค์สถิตอยู่ในดวงใจของประชาชนทุกคนนะคะ
แล้วก็ ขอเป็นรองพระบาททุกชาติไปค่ะ
ผู้บริหารบริษัทปรายศนีย์ไทยบอกว่า
แต่ละครั้งที่จัดทำสแตมออกมา

อย่างชุดเฉลิมพระชนมพันศา แปดสิบสี่ พันศา
ถือว่าเป็นสแตมเจ็ดเหลี่ยมดวงแรกของโลก
ดวงตราประชากรชุดเฉลิมพระชนพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา
ซึ่งถือว่าเป็นสแตมเจ็ดเหลี่ยมดวงแรกของโลก
ก็ยังไม่มีประเทศไหนที่ออกสแตมเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยม
ในฐานะผู้จัดสร้างสแตมเล่าว่า
ขั้นตอนการจัดสร้างสแตมไม่ใช่เรื่องง่าย

ต้องวางแผน เพราะวัตถุประสงค์ที่ต้องการนำเสนอ
จะต้องบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ครบในสแตมดวงเดียว
ต้องรวบรวมพระราชกรณียกิจให้สมบูรณ์
และต้องได้รับอนุญาตจากสำนักพระราชวัง
ซึ่งใช้ระยะเวลานานพอสมควร
ส่วนชุดที่ประทับใจก็คือ
ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ พรรษา ด้วยเรื่องราวที่มากมาย สแตมป์ชุดที่ประทับใจก่อนที่จะเกษียณอายุเนี่ยนะคะก็คือชุดฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ พรรษา หกสิบ ปีนะคะ อันนี้เนี่ยอย่างที่เรียนว่า
เราก็อยากเห็นพระพักตร์ท่านที่แย้มพระสวนที่ยิ้มแย้มพูดง่ายๆพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยนะคะว่าที่ยิ้มบ้างเพราะเห็นแต่พระพักตร์ที่เครียดเหลือเกินนะคะก็อยากจะเห็นอันนี้ก็ไปเสาะแสวงหาภาพ เราก็ต้องไปหาคนที่เขาถ่ายภาพอันนี้

ในการที่เสด็จพระราชดำเนินไปในที่ต่าง
ชุดต่อมาเราอยากได้ภาพที่สะท้อนให้เห็นถึง

ก็มีภาพที่ปรากฏตามสื่อต่าง
มีภาพที่เสด็จไปโน่นเสด็จไปนี่

เราต้องการที่จะให้เห็นว่าท่านไปทุกแห่ง
เสด็จไปทุกที่ป่าเขาลำเนาภัย
ห้วยหนองบึงทั้งหลายเสด็จไปหมดนะคะ
เราต้องเข้าไปหารือกับทางเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวัง
แล้วก็สำนักราชเลขาธิการ
แจ้งวัตถุประสงค์ของเราอย่างนี้ให้เขาฟัง
เขาก็มีความเมตตามากก็กรุณาหาข้อมูลต่างให้เรา
ตราปรายศนียกรพระองค์ท่านที่ปรายศนีย์ไทยจัดสร้างขึ้น

ซึ่งเชื่อว่าทุกดวงมีคุณค่าในใจปวงชนชาวไทย
ตราบนานเท่านาน กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน